ทีมข่าวไทยรัฐนอกจากไปทำข่าวสารบ้านเมืองแล้ว
ยังไปบุกพิสูจน์ความเฮียนได้ด้วย
เพราะว่าอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมสงสัย
เราจะพยายามหาคำตอบให้นะคะ
แม้จะเป็นเรื่องความเชื่อก็ตามนี่
ไปที่นี่ฮะเพราะว่าหลังจากโลกโซเชียล

บอกว่าที่นี่เฮียนเหลือเกิน
เป็นสำนักสงร้างในจังหวัดฉะเชิงเศร้า

มีรูปปั้นหุ่นต่างมากมายคุณ

อย่างน้อยก็มีความกลัวอยู่บ้างหรือเปล่า

หรือว่ากลัว
แต่ดูนี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เห็นเสียงร่ำเสียงลือในโลกโซเชียล

ก็เลยลงไปสำรวจพื้นที่

อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซา

คุณคุณค่อยจ้องดูเข้าไปนะเนี่ย

เห็นหน้าเขาแล้วแบบเนี่ยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นกุมาร

สัตว์รือสียักษ์ตนต่าง

ปูนแตกปูนกระเทาะออกมา
และทำให้หน้าของรูปปั้นเป็นยังไงล่ะคุณ
บางทีก็บินไปบ้างนะ

คนจิตอ่อนขวัญอ่อนก็บอกว่า

และในรูปปั้นจะมีวิญญาณอยู่หรือเปล่า

แถมเป็นสำนักสงร้างอีกนะฮะ

ลูกศิษย์พระอาจารย์ส้วน

ได้สร้างหุ่นกว่าสามร้อยตนขึ้นมา
และนำมาตั้งอยู่ภายในสำนักสงร้างนี้บ
และทำให้สำนักสงฆ์กลายเป็นสำนักสงร้าง
หุ่นปั้นเหล่านี้ถูกทิ้งร้างดูน่ากลัว
ไม่มีใครกล้ามาทุบทำลาย
ไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายไปไหน

กลัวและเกิดการล่ำลือว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้
มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในตัวหุ่นทุกตัว

หุ่นแต่ละตนจะมีดวงวิญญาณคอยประจำอยู่

โดยทั้งพระอาจารย์ส้วนก็เคยมาเข้าฝันคุณลุงชมเหมือนกัน
แล้วก็มาพูดคุยกับคุณลุงชมหลายต่อหลายครั้ง

เขามาก็เขาเดินได้เขาเดินได้
แล้วก็ทีนี้ก็ในฝันนะฮะ

มาคุยกับผมเรื่อยเข้าขวัญ

ไม่ไม่วิญญาณวิญญาณที่ วิญญาณ

ผมก็ฝันอะไรก็ฝันดีๆทั้งนั้นแหละ
ที่ลุงชมบอกว่าฝันดีทั้งนั้นนอกจากฝันว่า
พระอาจารย์ส้วนปัญญาธโรท่านมาเข้าฝันแล้ว
ฝันว่าหุ่นทุกตัวเดินได้ขยับขยื่นได้แล้ว
เราอ่านข่าวไปก็ไม่กล้ามองหุ่นมากเท่าไหร่นักนะกลัวเหมือนกัน

ที่ลุงชมบอกฝันดีเพราะว่าถูกรางวัลทุกงวดอีกด้วยครับ
ลุงชมพูดแบบนี้ลุงชมจะอยู่ยากแล้วนะคะ
ทำไมฮะเดี๋ยวจะมีชาวบ้านไปหาลุงชมเยอะเลย

ลุงชมครับพูดให้ฟังหน่อยฮะเรื่องของความโชคดีของลุงฮะ
ครับมีครับพายเอราวัณก็เข้าขวัญก็เดินได้
ถ้าเข้าขวัญที่ไรผมก็ถูกหวยแทบทุกที
นี่เป็นความเชื่อของคุณลุงชมด้วยนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ใช้เวลา

ใช้เวลาในการเดินสำรวจภายในสำนักสงร้างนะฮะ

ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าทีมข่าวไปชวนคุณสุภาษาราไปด้วยดีไหมฮะ
เดี๋ยวนั่งอยู่ในรถรอแต่ถ้านั่งคนเดียวก็ไม่รอนะ

สอสองของผมกลัวผีไหมกลัวค่ะ

ใช่ไหมครับคุณผู้ชมส่งมาบอกน่ากลัว
ทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจใช้เวลากว่า สี่สิบห้า นาที
ถามว่าพบมีหุ่นเดินได้ไหมมีอะไรผิดปกติไหม
ทีมข่าวบอกว่ายังไม่พบว่ามีสิ่งผิดปกติ
หรือว่าวิญญาณออกมาแต่อย่างใด
ก็จะมีเพียงบางคนที่อาจจะแบบว่า

เนื่องจากแสงไฟที่สาดส่องเข้าไป

และบางคนที่เป็นทีมงานที่ขวัญอ่อนหน่อยจิตอ่อนหน่อย
ก็จะแบบว่าปิดตาเดินตลอดทาง
ก็เลยรีบกลับกันมานะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะ
ว่าที่นี่มีวิญญาณหรือว่าหุ่นขยับขยื่นได้หรือเปล่านะฮะ
เท่าที่รู้ก็คือบรรยากาศค่อนข้างจะวางเวงน่ากลัว
แล้วก็กลางคืนมีแต่เสียงของแมลงต่างร้องอยู่บนต้นไม้ใหญ่เท่านั้นเองนะครับ
คุณผู้ชมบอกว่านี่ต้องให้หมอปลาไปดีไหมฮะ

วัดร้างแห่งนี้คุณหมูนิยมกิติวงศ
เออนะเดี๋ยวเราให้ไปดูกลางวันอีกที
แต่พอดูว่าเป็นพื้นที่ร้างแบบนี้ก็ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างนะ

ใช่ค่ะแล้วก็คนที่จะเข้าไปทำอะไรที่ไม่ดี
ไปแอบเสพยาเสพติดหรือว่าก่อเหตุที่ไม่ดีค่ะ